เกิดอาการเครียดเครียดแล้วก็คลุ้มคลั่ง

แล้วก็จี้คอลูกชายตัวเองขึ้นรถสามล้อแดง

ตอนนี้รอตรวจสอบอยู่ว่าเกิดจากอะไร
ลุ้มคลั่งเพราะอะไรความเครียดหรือว่าเรื่องของยาเสพติด
แต่ว่าในช่วงที่คลุ้มคลั่งในช่วงของการเจรจา
เขาบอกเขาอยากกลับบ้านที่เมียวดี
ดูช่วงวินาทีการจับกลุ่มค่ะ
นี่ค่ะเป็นช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์เนี่ย
ช่วยเหลือเด็กไว้ได้แบบบุดหวิด

ซึ่งคนที่จี้คอนี่ก็คือพ่อของตัวเองนั่นแหละนะคะ
ผู้ก่อเหตุที่เป็นชายชาวพม่า
วิธีการก่อเหตุก็คือใช้มีดจี้ลูก

แล้วก็พันรยาบนสามล้อแดง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางถนนแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลย
หลักกิโลเมตรที่ หก ถนนสายอำเภอแม่สอด

และชาวพม่าคนอื่นที่รู้จักกันเนี่ยนะคะ

ฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาสามารถหนีออกมาได้ก่อน

ลูกเล็กถูกจี้คออยู่แบบนี้

พยายามพูดคุยพยายามเกลี้ยกล่อม

เจ้าหน้าที่ได้มอบหมายให้ชาวพม่า

แล้วก็ในขณะที่เอาขวดน้ำไปให้
ชาวพม่าที่รู้จักกันก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะ

พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมปล่อยตัวเด็ก

พูดในประโยคที่บอกว่าอยากกลับบ้าน

ชาวพม่าที่เอาน้ำไปให้เนี่ย

และใช้โอกาสแย่งมีดออกมาจากมือ

ใช้โอกาสนี้รีบเข้าไปอุ้มเด็กออกมา

จากนั้นก็ช่วยจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้สำเร็จ
ซึ่งนอกจากเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวแล้ว
ชาวบ้านที่เขาไปรุมดูเนี่ยนะคะก็ช่วยกัน

ก็คือรุมประชาธรรมนะคะ

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดทันที
พอจับกลุ่มตัวได้ก็ต้องเอามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ
ทราบชื่อคือนายอาซออายุสามสิบห้าปี
มีอาชีพคัดแยกขยะตามท้องถนนแล้วก็เอาไปขาย
โดยใช้สำล้อแดงที่เขานั่งแล้วก็ก่อเหตุ
เป็นภาษณะพาพันรยาพาลูกไปด้วยตลอดเลย
ระหว่างการตระเวนตามจุดต่างเกิดอาการเครียดมาก
คลุ้มคลั่งขึ้นมาใช้มีดขู่จี้ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกชายนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะต้องสอบสวนและหาข้อเท็จจริงต่อไปว่า
การก่อเหตุลักษณะแบบนี้

หรือเกิดจากเรื่องของยาเสพติดค่ะ